บอกว่าตอนนี้นางร้ายทั่วประเทศไทยนะคะ

เพราะว่าล่าสุดนะคะมีสาวงาม
เขาออกมาบอกว่าหนูอยากเป็นนางร้าย
ค่ะ ต้องบอกว่าน้องสวยปังขึ้นเยอะมากจริงๆนะคะ แล้วก็ถามไถ่กันเรื่อง
ผลงานเนี่ยค่ะว่าแอนชิลีอยากจะแบบทำงานอะไรในวงการนี่
เจ้าตัวบอกว่าจริงเนี่ยพี่ตอนนี้หนูใกล้จะอำลาตำแหน่งแล้วนะคะ

นะคะเพราะว่านางงามคนต่อไปเนี่ยคือต้องปังกว่าเดิมแน่นอนค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็บอกว่าอัปเดตว่าเป็นยังไงบ้าง

แอนชิลีบอกว่าตอนนี้ตัวเองแข็งแกร่งแล้วก็ปล่อยวางได้มากขึ้น
งานเรื่อยนะ จริงชุดนี้แบบ
ปาชมากนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่านะคะทุกคนก็เป็นมนุษย์ค่ะ

ส่วนเรื่องนางร้ายที่เกินไปนั้นนะคะ
คือถามสาวแอนชิลีว่าอยากจะโชว์ฝีไม้ลายมือทางการแสดงบ้างไหม
เจ้าตัวบอกว่าหนูก็สนใจมากค่ะ

เพราะมั่นใจว่าอินเนอร์ของหนูเนี่ยมันต้องร้ายแรงค่ะ

ต้องหาพระเอกสูงกว่าก่อนเนอะ

ก็ได้ฝ่ายฝ่ายคุณพ่อมาเรื่องความสูง
ก็ยากนิดหน่อยสำหรับประเทศไทย
แต่ว่าก็มีพระเอกสูงอยู่นะก็มีพระเอกสูงอยู่นะ มั่นใจว่า inner นางร้ายเรามาเต็มได้ แน่นอน มา เต็มค่ะ ใครเป็นนางร้ายไอดอลคนไหนที่อยากเป็นคนรักคนนี้ แองเจลีนาโจลี เขาเลิศเขาร้ายลึก อ่า เอาล่ะ

แอนเจลิน่าโจลี
นางเอกฮอลลีวูดดังมากนะคะ